ดีเจป่าช้าแดนซ์กันหน่อยค่ะมันเกิดอะไรขึ้น
ดีเจป่าช้าแดนซ์เนี่ยตั้งใจจะไประดมทุน
เพื่อที่จะมาบูรณะซ่อมแซมเมน
แต่ปรากฏว่าไปเจอผู้ใหญ่บ้าน ครับ
ผู้ใหญ่บ้านมาสับคัทเอาท์นะมืดไปหมดเลย
แล้วก็มีการยิงปืนลงดินขู่ด้วยค่ะ
เดี๋ยวดูจังหวะตอนนั้นหน่อยค่ะ ดังเช่นภาพที่ผมให้ดู เตาข้างในมันเสียนะจ๊ะเพดานเตามันพังหมดเลย
ช่วยเป็นกำลังใจกัน ช่วยกันสร้างบุญสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่กับป่าช้าแห่งนี้ครับ
นตกงำงำน้ำจนไหลล้นบ่า อุ้ยคุณผู้ชมทำไมภาพมืดจอเสียเหรอ
เมื่อกี้ ผมก็นึกว่าดีเจเขาตั้งใจนะ ไม่ใช่ใช่ไหม เปล่าเลย
คืออันนี้ไลฟ์ผ่านทางเฟซบุ๊กถ้าเกิดว่าใครได้ดูผ่านทางเฟซบุ๊ก
เขาจะมีโฆษณงโฆษณาขึ้นเต็มกรอบไปหมดเลย
ไอ้โฆษณาน่ะมันยังอยู่แต่ปรากฏว่าภาพหน้าจอมันมืดมันดำไปหมดเลย
ครับ ถามว่าเกิดอะไรคุณผู้ชมอย่าตกใจนะว่าเฮ้ยมีแบบทำไมดีเจมาเปิดเพลงแดน
แล้วแบบแต่งหน้าแต่งตัวเป็นแบบแรคคิวล่าแบบนี้ อันนี้เขาตั้งใจจะมาระดมทุน อ่า
ทำบุญเพื่อระดมเงินมามาซ่อมเมน แล้วเหตุการณ์ขณะที่เขาเขาไลฟ์อยู่เนี่ย ครับ
คือถ้าเกิดคนบริจาคมาสมทบทุนมาเขาไม่หักเข้าส่วนตัวเลยนะ
จะเอาเงินทั้งหมดนั่นน่ะไปซ่อมเมนทั้งหมดเลยแต่พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เอาแล้วไงอะทำไมเป็นข่าวอะ เครื่องทรงเครื่องเสียงมูลค่าเป็นแสน
ไฟเฟยนั่นน่ะพังหมดเลย ใช่มันกระชากพี่เบิร์ต มันกระชากกันดิ
แล้วหลังจากนี้เขามีงานต่ออีกอีกสามงาน เอา ไปต่อไม่ได้แล้วอะ โอ้โ ฮ
อุปกรณ์เสียอุปกรณ์พังค่ะ ซึ่งความตั้งใจดีของดีเจป่าช้าแดนซ์เนี่ย
เขาไปไลฟ์อยู่หน้าเมนจะระดมเงินมาซ่อมเมนเป็นป่าสุสาน
แล้วต้องเล่าที่มาที่ไปว่าป่าสุสานตรงนี้
ใช้ร่วมกันระหว่างสองหมู่บ้าน ก็คือหมู่สี่กับหมู่สิบสามที่อำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะคะ
ก่อนหน้านี้นะสองหมู่เขารวมเป็นหมู่เดียว
ทีนี้พอคนเยอะคนเยอะก็ต้องแยกออกเป็นหมู่สี่กับหมู่สิบสามใช่ไหม
ครับแล้วตอนที่เกิดเหตุที่หน้าจอมันดับมืดไปเนี่ย
ผู้ใหญ่บ้านของหมู่สิบสามเข้ามาที่ป่าสุสาน
แล้วก็มีการยกมือยกมือที่ว่าเนี่ยเหมือนกับให้หยุดให้พอ
แต่หลังจากนั้นดีเจป่าช้าแดนซ์เนี่ยก็ยังคงไลฟ์อยู่ไง
ผู้ใหญ่บ้านเห็นว่าอ้าวห้ามแล้วไม่หยุดสับคัทเอาท์ลงเลย
แล้วตอนนั้นน่ะนะทั้งทีมงานเองทั้งตัวดีเจเองแฟนคลับ
ใจว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น นี่เราไปคุยกับทาง ด้านดีเจป่าช้าแดนซ์ก็คือ คุณทัช พลเสาไพศาลนะ เล่าให้ฟังบอกว่าผมอะกับผู้ใหญ่หมู่ สี่กับทีมงานเนี่ยนะ ก็ ไลฟ์ระดมทุนอยู่ ร่วมทำบุญ ด้วยกัน ครับผม วันนี้อยู่ป่าช้าบ้านสันควาย ดังเช่นภาพที่ผม ให้ดู เตาข้างใน มันเสียนะ ได้รับความ เสียหายคือ
แต่ ผู้ใหญ่ บ้านหมู่ สิบสาม เข้ามาที่สุสานหนึ่งการยิงปืนในที่สาธารณะมันบ่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับผม
แล้วก็ท่าทางเขาเหมือนเมาอะสับคัทเอาท์ไฟลง
ไฟมันก็กระชากสิเครื่องมือผมเนี่ยเสียเสียหมดเลย
แล้วนอกจากนั้นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสามเนี่ยนะยิงปืนขึ้นฟ้านัดหนึ่ง
แล้วก็ตะโกนบอกว่าใครมีปัญหาก็มาคุยมาคุยได้เลย
ขู่ด้วยนะถ้าเกิดไม่เก็บข้าวของกลับไปเดี๋ยวจะยิงให้หมดทุกคนเลย
ทีนี้ทำไงฝั่งดีเจก็ต้องหยุดสิหยุดไลฟ์
แล้วก็ไปแจ้งความว่าเรื่องนี้จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลย
อันนี้เราฟังดีเจแล้วใช่ไหมเราฟังทางผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสามว่ายังไงผู้ใหญ่บัณฑิตเนี่ยนะคะ
บอกว่า เมนที่ป่าช้าเขาเอ่อเมนตรงเนี้ยที่ดีเจเขาไลฟ์อยู่เนี่ย
เอาจริงนะดีเจเขาแอบเข้ามาในสุสานของหมู่บ้าน
มาใช้ไฟไม่อนุญาต ผมเป็นผู้ใหญ่บ้านผมก็ต้องสับคัทเอาท์สิ
ไม่ให้ทำกิจกรรมต่อแต่ฝ่ายนั้นเขาไม่พอใจ
แล้วกรูมันจะทำร้ายผมผมก็ต้องยิงไปนัดหนึ่ง
เป็นการป้องกันตัวแล้วผมก็จะดำเนินคดี
ข้อหาบุกรุกด้วยเหมือนกันเอ้าคุณผู้ชม
แล้วทำไมหมู่สิบสามพอมาบอกแบบนี้
เอ๊ะแล้วฝั่งดีเจเขามีการขออนุญาตไหม
จริงแล้วเนี่ยทางผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่เนี่ยนะคะ
ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้นะเขาจะมีการสมทบทุนอันนี้อันนี้
คือบอกว่าเดี๋ยวจะหางบมาเสริมปรับปรุงเพิ่มเติมอีกทาง
อันนี้คือผู้ใหญ่บ้านที่หมู่สี่ส่งข้อความหาผู้ใหญ่บ้านหมู่
สิบสาม แล้วสติ๊กเกอร์โอเคนั้นน่ะคือของผู้ใหญ่บ้านหมู่ สิบสาม
แปลว่าอะไรผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสามโอเคละ โอเคละ
แต่เขาไม่รู้ไงว่าผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่จะไปหาดีเจ ป่าช้าแดนซ์เนี่ย มาระดมทุน อ๋อ อืม
แสดงว่าเป็นปัญหาที่การสื่อสารหรือเปล่าแบบนี้
ส่วนหนึ่งมันคือปัญหาที่การสื่อสาร
เพราะว่าฝั่งผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ก็บอกว่าก็แจ้งไปแล้ว

จนทำให้หมู่สิบสามเนี่ยไม่รู้แล้วก็มาสับคัทเอาท์ลงแบบนี้
แต่ทีนี้ค่ะทางตำรวจสพพานจังหวัดเชียงรายเองบอกเลยนะคะ
ว่าเดี๋ยวจะต้องเรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่าย
ก็คือทางฝั่งหมู่สิบสามผู้ใหญ่บ้านนะนะ
กับทางดีเจป่าช้าแดนซ์เนี่ยมาคุยกันด้วย ครับ
เดี๋ยวเรื่องนี้เนี่ยจริงอย่างที่บอกแหละ
มันเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารพอสื่อสารไม่ คุยเอ่อไม่เคลียร์ชัดเจน อืม เออ